เอาละครับมาพูดถึงเรื่องของสายไฟฟ้า
ธรรมดาเราเห็นสายไฟฟ้าอากาศแบบนี้
ก็คืออยู่ตามเสาไฟมองขึ้นไปบางทีอาจจะรกหูรกตาอยู่บ้าง

เขามีการปรับปรุงให้เป็นโครงการสายไฟฟ้าใต้ดิน

ใช่นะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มเติมอีกเจ็ดโครงการของการไฟฟ้านครหลวง
ให้กลายเป็นมหานครแห่งอาเซียนด้วย
เรื่องราวดีแบบนี้ติดตามได้จากรายงานครับ
โครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศ
เป็นระบบสายไฟฟ้าใต้ดินของการไฟฟ้านครหลวง
เพื่อปรับทัศนียภาพเขตเมืองกรุงเทพให้มีความสวยงาม
รองรับการเป็นมหานครแห่งอาเซียน
ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตร
โครงการภายในระยะเวลา สิบ ปี
ใช้เงินลงทุน สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท
ปีนี้เริ่มสามโครงการภายในเส้นทางสามเศษ
รอบพระตำหนักจิตรดารโหธานเทพารักษ์สุขุมวิทย์
และวงเวียนใหญ่อรุณอมริน
ส่วนโครงการที่เหลือในเส้นทางติวานนท์
แจ้งวัฒนะ ลาดพร้าวรามคำแหง สาทรเจริญราษฎร์

จะเริ่มดำเนินการในปีถัดไป
การที่จะเข้าไปในพื้นที่ทำงานจริง

ตรงนี้เราก็จะต้องไปขออนุญาตจากตำรวจจราจรก่อนนะฮะ
ซึ่งตำรวจจราจรมักจะให้การฟ้าทำงาน
ตอนช่วงสี่ทุ่มจนถึงตีห้า
หลังจากนั้นเราก็ต้องคืนพื้นที่

พิจารณาจากความต้องการเร่งด่วน
ในพื้นที่ถนนสายหลักแนวก่อสร้างรถไฟฟ้า
และบริเวณสาธารณูปโภคสำคัญ
โดยไม่มีผลกระทบต่อผู้ใช้ไฟฟ้าเดิม

และผู้ใช้ไฟที่มีพื้นที่ระยะ ห้าสิบ เมตรจากขอบถนน

เพื่อรับทราบข้อกำหนดการติดตั้งอุปกรณ์
รองรับกับระบบสายไฟใต้ดิน
ประชาชนที่ต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม
โทร หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน